เพื่อให้ประชาชนมีความหวังกับอนาคตที่รอคอย

แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยได้เลือกในสิ่งดีๆ
และมั่นใจว่าจะไม่กลับไปวิกฤตเหมือนเดิม
ถ้าทุกฝ่ายเนี่ยโน้มนำความคิด